ไมค์พี่รัฐค่ะเรียกว่าปั๊วปังแล้วก็อินเตอร์มาก
คุณไม้เนี่ยก๊อปไมค์เมื่อก่อนเขาทำเพลงใช่ไหมคะ

แล้วปรากฏว่าเขาก็แบบอยู่เมืองไทยข่าวมันเยอะ

ล่าสุดนะคะคันไม้คันมือปล่อยซิงเกิล

โปรดิวเซอร์นะคะเกาหลีค่ะคุณทอมมี่ลีค่ะ

ส่วนโปรดักชั่นที่เห็นค่ะเมืองจีน

ใช่แล้วนักก็มีนักแสดงจากเมืองจีนมาช่วยด้วยนะคะ
ซึ่งนะคะหนุ่มไม้พี่รัฐก็ไม่ทิ้งไลน์ค่ะ
ก็ช่วยดีไซน์นะคะค่าเต้นคูเนี่ยเห็นในภาพไหมคะ
ค่ะคุณนะคะโดยหนุ่มไม้บอกว่า
ถ้าไหมมาถึงเมืองไทยเมื่อไหร่ไมค์ก็จะมาแวะทักทายกับบันเทิงไทยรัฐแน่
พี่คะเขายังเป็นคนไทยอยู่พี่เขาไม่ได้แบบเพี้ยนขนาดนั้น
ไปดูดีกว่าว่าความปั้วมันขนาดไหนค่ะกับไมค์พิรัตน์แล้วก็ผลงานเพลงของเขาค่ะ

Keep on chasing battles still. I say it's over now. Let you go hunting for more. All the battles you think you're fighting, in the end you lost the war. And I can stop. โอ้ โฮ ค่ะ อืม ฟังเพลงนี้มันแบบว่าคึกคัก กันแต่เช้าเลย นะเออเข้ากับน้องด้วยนะคะ

แล้วก็มีการวาดลีลาเท้าไฟ
นะคะดิฉันก็นึกถึงตอนสมัยก๊อปไมค์เลยอะ
บาวส์ไหมที่เล่นที่เล่นลูกบาสกันอยู่เนาะ
เขาก็ยังหน้าเด็กตลอดเลยนะแต่ว่าชีวิตช่วงนี้ก็อยู่เมืองจีนเป็นหลักนะคะ
ส่วนเมืองไทยก็ไปมานะคะแล้วก็ยังมีผลงานดังอีกเพียบเลย
คืออยากจะบอกว่าที่เมืองจีนเนี่ยไม้เนี่ยดังติดท็อปเลยนะ
นี่นะคะภูมิใจจริงในความเป็นคนไทยอีก